แสบแอบลักลอบเข้ามาที่บ้านบ้านกำลังก่อสร้างใหม่
ลักลอบตัดสายไฟยกบ้านเลย

ตัดสายไฟยกบ้านเสียหายน่าจะเป็นหลักล้านได้ฮะ
รอบนี้พี่อิมบอกโอ้โหมันอัดอั้นตันใจน้ำตาจะไหลเลย
ไหลคือไม่ได้ซึ้งใครนะไหลคือมันท้อใจอะ
นี่บ้านหลังนี้ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
แต่อยู่ดีมีคนร้ายมาจากไหนก็ไม่รู้
มาขโมยรอบตัดสายไฟคือ ดึงไปทั้งยวงเลยสิ่งที่ หันกิน เนี่ยค่ะ
มีกี่ชั้นดึงหมดทุกชั้นดึงหมดทุกห้องฮะ

ฝันเห็นโจรขึ้นบ้าน เห็นใบหน้าค่าตาของคนร้ายทุกคน เอา
รู้ว่าเป็นใครเพศไหนมากี่คน
ยังตกใจเลยยังไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังเลย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานคนร้ายขึ้นบ้านจริง
พี่อิมบอกว่าเจ็บปวดรวดล้าวใจเหลือเกิน
ฟังพี่อิมเฟี้ยวฟ้าว อิมเลยอยากจะบอกว่า สิ่งที่ทำกับอิมเนี่ยค่ะ อย่าไปทำกับคนอื่นนะ เพราะว่า เขาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเนาะแล้วก็มันเป็นเงินที่สุจริตที่เราหาเงินมาด้วยที่เรา
เลย อย่าไปทำแบบนี้กับคู่อื่นอีกเลย หยุดตั้งแต่ตอนนี้
ถามว่าอิมรู้แล้วไหมว่าโจรเป็นใคร อิมรู้แล้วว่าเขาคือใคร อันนี้รู้จากไหนอะภาพวงจรปิดเหรอไม่มีรู้จากความฝัน ก็อย่างที่บอกไว้ว่าฝันว่าเห็นคนคนร้ายมาแล้วหลังจากนั้น เออ
เดียวเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างที่พี่อิมพาไปดูความเสียหายพี่อิมก็น้ำตาคลอเลยเพราะว่าคนร้ายเนี่ยยก สายไฟไปทั้งบ้านทั้งหลังจริงๆเสียหายเป็นล้านบาทฮะค่ะ